เราก็คงจะต้องสรุปกันนะครับ

ได้อย่างเป็นกรอบเป็นกรรมในฤดูกาลที่ผ่านมา

มีอยู่ห้าอันดับที่ยิงได้

ไปถึงหนึ่งร้อยสิบลูก
มากกว่าชนบุรีแล้วก็สุราธานีนะครับ
ซึ่งเป็นทีมในกลุ่มหัวตารางเหมือนกัน

หากที่การท่าเรือเป็นแชมป์ยิงไปเก้าสิบเจ็ดประตูนะครับ

ซึ่งปีหน้าเนี่ยก็เชื่อว่าทีมพวกนี้

ทีมใหญ่นะครับก็จะมีมากกว่า
Top Five แล้วเพราะว่าฟุตซอลบ้านเราเนี่ย

ได้อย่างต่อเนื่องมีใครกันบ้างครับ

ไทยลีก สองพันสิบแปด จะจบลงไปแล้ว

ในการยิงประตูยังคงสร้างความสะใจ

ใครยิงเยอะติด top five กันบ้าง

ซัดแข้งทำประตูไปถึงสิบแปดประตู

ไม่ว่าจะเป็นดาวเตะคู่บุญทีมกรมทางหลวง
ที่ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง
ทำประตูให้ทีมกำชัยชนะ
ได้หลายต่อหลายแมชในฤดูการนี้

อย่างเจ้าอามสุภวุฒิเถื่อนกลาง

บูเวฟชนบุรีก็ไม่น้อยหน้า

จับบอลซัดเข้าประตูได้ทุกครั้งที่มีโอกาส
ก็จัดไป สิบแปด ประตูเช่นกันครับ

จากฉลามชนก็ไม่น้อยหน้ารุ่นพี่
เจ้าดะพีรพัฒน์แก้ววิไล
ก็พิสูจน์ตัวเองทำผลงานได้ดี
ใช้เท้าซ้ายจบสกอร์ได้อย่างทรงพลัง

ในฤดูการนี้ไปได้สำเร็จครับ

ซึ่งมากอสถือเป็นกำลังหลักของทีม

ด้วยความเร็วและทักษะที่เหนือชั้น
เอาตัวรอดจากการเข้าประกบของคู่ต่อสู้

ทำให้หนุ่มคนนี้เมื่อจับบอลทีไร

ต้องลุ้นตัวโก่งกันเลยทีเดียวครับ

นักเตะตัวท็อปจากโต๊ะเล็กไฮเวย์กรมทางหลวง
อย่างกัปตันมิกซ์เกียรติยศชะล่ำเขต

ซัดไปเต็มยี่สิบประตู
ด้วยฟอร์มที่จัดจ้านเข้าชน

มักสร้างจังหวะในการจบสกอร์ได้อย่างดีเยี่ยม

แถมยังเป็นดาวยิงที่ซัดไปถึง ยี่สิบ ประตู
ในฤดูการนี้ได้อย่างสวยงาม

อีกหนึ่งหนุ่มแดนแซมบ้าบราซิล

คู่หูทะลวงตะข่ายของมากอส
ก็ถือเป็นม้ามืดในฤดูการนี้

สามารถเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์
ทำให้หนุ่มคนนี้ยิงถล่มประตู

ถือเป็นกำลังสำคัญในการทำประตู

และครองแชมป์ในฤดูการนี้ได้สำเร็จ
อันดับที่หนึ่งดาวสันโวประจำปีนี้

จากสโมสรฟุตซอลศรีสะเกด
แม้ว่าทีมจะจบในอันดับที่ สิบสอง

ด้วยรูปร่างที่แข็งแกร่งไม่เก้งกล้าง
บวกกับทักษะบอลที่หาตัวจับยาก

คริสเตียโนก็สามารถซัดลูกได้คมและเฉียบขาด
ทำให้ปีนี้เขาสามารถคว้าตำแหน่งดาวสันโว

ผลงานอันยอดเยี่ยมของทุกคนก็ต้องยกเครดิตนะครับ
ให้กับบรรดาเพื่อร่วมทีมด้วย

ในการรักษาสภาพร่างกายที่จะลงเล่น
แล้วก็สามารถที่จะผลิตประตูได้นะครับ

จะมีแตกต่างจากนักฟุตซอลทั่วไปนะ
น้องหนูเนี่ยดูไว้เนี่ยก็คงจะเห็นว่าลูกยิงที่เราให้ดู
มันเป็นแค่บางส่วนในความสำเร็จของเขา
แต่จริงแล้วเนี่ยมันเกิดจากการฝึกซ้อมที่หนักหน่วงนอกสนามมากยิ่งกว่าครับ
เราพักกันสักครู่หนึ่งดีกว่าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ย
เราจะมาพูดคุยกันแบบเต็มในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ทั้งหมดของรายการนะครับ